อีกโรคนึงได้ยินกันเมื่อวานนี้หลายคนก็ตกอกตกใจนะคุณนัทพงศ
ฝีดาดวานอนจะเป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้เราต้องปรับตัวอีกหรือไม่นะคะ
วันนี้ค่ะศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณโพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะ

เมื่อวานนี้มีรายงานบอกที่ไปเจอรายแรกในสหรัฐเนี่ยนะคะ
อาจารย์บอกว่าฝีดาดวานอนไม่ใช่โรคใหม่ค่ะ
ไวรัสกลุ่มโรคฝีดาดนี้สามารถใช้วัคซีนป้องกันได้
ที่ผ่านมาก็มีการปลูกฝีแล้วก็ยกเลิกไปเมื่อปี สองพันห้า
ท่านย้ำบอกว่าฝีดาดวานอนไม่เคยพบในประเทศไทยนะคะ
ไม่ต้องตื่นตนกแต่ว่าควรเฝ้าระวังการเดินทางเข้า
ของกลุ่มแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลาง
รวมถึงการนำสัตว์ต่างถิ่นเข้าสู่ประเทศไทยด้วยค่ะ
มันเป็นโรคของเอ่อพบครั้งแรกเนี่ยโรคนี้อยู่ในลิง
แล้วก็นี่ลิงกับคนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสัมผัสกันเท่าไหร่หรอก
นอกจากในแอฟริกาในอะไรต่างๆนี้เป็นลิงแอฟริกา
ที่มีการพบพวกนี้เป็นเป็นกลุ่มๆอยู่
แต่การติดต่อระหว่างคนสู่คนยังติดยากพอสมควร

คือปัญหาอีกอย่างคือแล้วถ้าเราอยู่ของเรา
ประเทศไทยเราอยู่กันแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอก
มันจะมีปัญหาทำให้เราเดินทางไปแอฟริกาแล้วกลับมา
อาจจะนำมาบ้างโดยเฉพาะเข้าไปในป่าในอะไรต่างๆนะ
หรือเราไปนำสัตว์ต่างถิ่นเข้ามา
นั่นนะคะก็คือจุดต้องระวังที่คุณหมอได้บอกไว้นะคะฮะ
ขณะที่นายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์
อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะบอกว่าพบในสัตว์หลายชนิด
โดยเฉพาะตระกูลลิงและสัตว์ฟันแทะ
ซึ่งคนอาจติดได้จากการสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย
ผ่านสารคัดหลังทางเดินหายใจหรือว่าผิวหนัง
อาการแรกเริ่มก็คือมีไข้ปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อ
ต่อมน้ำเหลืองโตหนาวสั่นอ่อนเพลีย
แล้วหลังจากนั้นมีผื่นขึ้นที่แขนขาหน้าและลำตัว
ก็จะป่วยป่วยประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์
แล้วก็จะหายเองได้นะคะส่วนใหญ่
ในแอฟริกาพบอัตราการเสียชีวิตประมาณ สิบเปอร์
การป้องกันก็คือหลีกเลี่ยงสัมผัสโดยตรงกับเลือด
สารคัดหลังหรือตุ่มหนองของสัตว์หรือผู้ติดเชื้อค่ะ
แล้วก็เลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุก
ล้างมือบ่อยเวลาสัมผัสกลุ่มเสี่ยง
หรือว่าหลังจากไปเดินป่าเดินทางเข้าป่า
สำคัญก็คือไม่นำเข้าสัตว์ป่าจากต่างประเทศ

แล้วหลังจากกลับจากพื้นที่เสี่ยง
สังเกตอาการถ้ามีอาการก็รีบพบแพทย์ค่ะ

ป้องกันฝีดาดลิงได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ว่าเราไม่ได้มีการฉีดมาแล้ว

คนที่เกิดหลังจากสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ย

ก่อนนั้นเนี่ยคือเราได้ฉีดวัคซีนมาแล้วมันก็ป้องกันฝีดาดลิงได้นะคะ